จากคดีโหดคดีหนึ่งก็คือคดีการฆ่าอดีตสขบางซื่อ
แล้วก็เป็นเสียเจ้าของกิจการทั้งโรงน้ำแข็ง
แล้วก็ทั้งกิจการก๊าซหุงต้มด้วยนะครับ
ก็คือเสียหยูฆ่าแล้วก็หมกศพไว้ในตู้เสื้อผ้า
ภายในบ้านพักที่มีการต่อเติมอยู่นะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นแรงงานชาวพม่าอายุ สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาอ้างสาเหตุที่ลงมือเพราะโกรธแค้น
ที่ถูกเสียหยูสั่งห้ามขับรถส่งแก๊สนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายมินทุยอายุ สิบเก้า ปีแรงงานชาวพม่า
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่านายพรศักดิ์วัฒวนิชกุล
อายุ เจ็ดสิบสอง ปีอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ
เป็นเจ้าของธุรกิจโรงน้ำแข็งย่านประชาชื่น
แล้วก็เจ้าของกิจการแก๊สหงต้ม
ก่อนจะนำศพไปซุกไว้ในตู้เสื้อผ้า
เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกชายของเสียหยูออกตามหาพ่อ

ก็เลยมาที่บ้านที่กำลังมีการต่อเติมซ่อมแซมอยู่นะครับ
ปรากฏว่ามาที่บ้านเห็นรอยเลือดตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปถึงชั้นสอง
เปิดตู้ออกมาดูพังงะเลยนะฮะ
เจอศพพ่อถูกยัดไว้ในตู้เนี่ยนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองก็เปิดเผยนะครับว่า
เรื่องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาวัยสิบเก้าปี
ให้การรับสาภาพโดยระบุถึงชนวนเหตุ
ว่าเกิดจากความโกรธแค้นเสียโรงน้ำแข็ง

เข้ามาทำงานกับผู้ตายได้ประมาณสองเดือนเสร็จ
ก็คือเป็นลูกจ้างขับรถส่งแก๊ส
แต่ว่าถูกผู้ตายตำหนิเรื่องการขับรถเร็ว

แล้วก็ให้ย้ายไปช่วยงานปรับปรุงต่อเติมบ้านหลังใหม่ของผู้ตาย

ซึ่งผู้ต้องหาไม่พอใจเรื่องนี้
เพราะสมัครงานมาเป็นคนขับรถ
คือไม่ได้มาทำงานก่อสร้าง
เก็บความแค้นไว้เกือบสองเดือน
เมื่อสบโอกาสนะครับจึงลงมือก่อเหตุ
โดยใช้แฉลงฟาดไปที่ศีรษะของผู้ตายหลายครั้งจนแน่นิ่ง
จากนั้นได้นำร่างของผู้ตายไปอำพราง
โดยการนำศพนะฮะจากชั้นหนึ่งลากไปชั้นสองยัดใส่ตู้เสื้อผ้า
ก่อนจะนำทรัพย์สินของผู้ตายเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ซึ่งระหว่างการหลบหนีผู้ต้องหาได้เดินผ่านกล้องวงจ

จึงทำให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มได้
ในพื้นที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ระหว่างเตรียมตัวหลบหนีกลับประเทศพม่าต่อไปนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ลูกชายผู้ตายบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ผมยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ต้องหา
ไม่รู้จะพูดอะไรหากเผชิญหน้ากันเพราะโกรธมาก
ที่ผ่านมาเคยเจอผู้ต้องหาแล้วเพราะเป็นคนงานที่บ้านใช่ไหม
เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดจากับใคร
ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขามาเจอพ่อเร็วกว่านี้
พ่ออาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายมินฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

สอง ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลกว่า หนึ่ง ชั่วโมง
ก่อนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ยังบ้านพักหลังที่เกิดเหตุนะครับ
ในมินแรงงานคนนี้นี่คือไม่ได้สำนึกบุญคุณเลยนะ
เพราะว่าเขาไปทำงานที่อื่นมาโดนไล่ออกมาหลายต่อหลายที่
แต่เสียโรงน้ำแข็งปรานี
แล้วก็รับเอามาเป็นลูกจ้างแต่กลับมาทำกับคนที่ให้เงินแบบนี้ค่ะ